งานบุญออกพรรษาในภาคอีสานมีความแตกต่างกันไปแต่ละถิ่นที่
มีที่เหมือนกันทุกแห่งเมื่อออกพรรษาแล้วจะมีงานบุญทอดกฐิน
ทอดกระถิ่นแต่เดิมไม่จำกัดทำในท้องถิ่นของตน
มักนิยมนำไปทอดต่างถิ่นไกล
เพื่อจะได้เรียนรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนต่างชุมชน
และเป็นการท่องเที่ยวพักผ่อนไปพร้อมกับการทำบุญด้วย
แต่ปัจจุบันชาวบ้านได้จากบ้านไปทำงานในเมือง
เมื่อถึงเทศกาลออกพรรษาทำบุญทอดกระถิ่น
จึงพากันจัดองค์กฐินกลับไปถวายที่วัดในท้องถิ่นเดิมของตน
หลังจากทอดกระถิ่นแล้วชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง
มักจัดการละเล่นแข่งเรือเพราะเป็นช่วงฤดูน้ำมากประจำปี